คู่รักสองกระกันบ้างดีกว่า

กระสองคือน้องกระปุก
นี่แหละค่ะกระทิงขุนนรงค์นะคะแล้วก็น้องกระปุก
หลายคนบอกว่าคู่นี้เจ็ดปีรักเจ็ดปี

พอมาเจอกระทิงเพราะว่าอะไรสไลด์

เอ้าทำไมมีกระทิงอะเธอก็มีแฟนอยู่แล้วมาเล่นแอปหาคู่ทำไมเนี่ย
เรื่องของเรื่องก็คือน้องกระทิงเขารับงานเกี่ยวกับการโปรโมทในแอปหาคู่
คือจริงมันมีรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญดังกล่าวเยอะ
แต่ว่าคนไม่ได้ไปโฟกัสอะไรเขาเลย
โฟกัสแค่ว่าเอ้ากระทิงก็มีแฟนแล้วมาอยู่ในแอปหาคู่ทำไม
เจ้าตัวก็เคลียร์ชัดว่าเป็นการรับงานเฉยครับพี่
ก่อนจะลงโปรโมทก็มีการแชทบอกหวานใจเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์ก่อนนะเตงเตงเขารับงานแบบนี้นะเตงเข้าใจเขาหน่อยนะ

ส่วนเรื่องความหวานเจ็ดปีก็แล้วไม่ต้องห่วงจ้ะ
ไม่ค่อยได้ออกสื่อกันก็จริงแต่ว่าหลังไมค์หวานฉ่ำแบบรสน้ำตาลคว่ำเลย
ว่างั้นน่ะเพิ่งจะผ่านวันเกิดของฝ่ายหญิงไปด้วย
มีของขวัญแทนใจเลือกให้ไปแล้วนะคะแต่ว่าอุบไว้ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ
แต่คุณแฟนบอกเลยว่าถูกใจของขวัญชิ้นนี้ที่สุดเลยค่ะ
บกันมานานขนาดนี้มีการมองอนาคตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า

คือผม เป็นคนไม่ค่อยวางแผนนะครับก็
ไปเรื่อยครับแบบว่าตามฟิลถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่างนี้ครับ
ก็คือเราว่าเราแบบไม่ผูกมัดกันแบบให้พื้นที่ส่วนตัวกัน
แล้วก็เราซัพพอร์ตกันใช้ชีวิตของที่ตัวเองอยากทำด้วย
แล้วก็มีชีวิตที่ให้ คนของเราด้วยอย่างนี้ครับ
แล้วก็ซัพพอร์ตกันในทางของตัวเองนะครับ
แล้วก็สนับสนุนของเขาเราก็สนับสนุนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ เคลียร์กันไปชัดเจนนะอยู่ในแอปหาคู่เพราะว่ารับงานเฉยๆ